ไปต่ออีกสักหนึ่งหนุ่มหล่อแล้วกันเผื่อจะเยียวยาหัวใจพี่แจ๊คได้บ้างนะคะ
พ่อทองอ้นหรือว่ามาริโอเมาเลอร์ช่วงนี้เจอกันถี่เลย
ชาวเน็ตรวมไปถึงพี่นักข่าวแซวว่าอะไรรู้ไหมนี่ต้องเรียกว่าโอ้รายวัน
คือมีข่าวมาริโอทุกวี่ทุกวันจริงคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็คือเดี๋ยวเราก็เจอกันเดี๋ยวสัมภาษณ์อีเวนต์นู้นก็เจอมาริโอ
อีเวนต์นี้ก็เจอมาริโอโอ้บอกว่าก็คนมันฮอตนะคะพี่จ๋า

ก็ขอรับงานแบบรายวันกันไปเลยเพราะว่าหลังจากเนี้ย
จะเปิดกล้องละครเรื่องใหม่สามารถสปอยได้นะว่าเป็นละครแบบว่า
ยังไงดีอยู่อย่างนี้นะคะเอาเป็นว่าโอ้บอกว่าดีใจมาก
ตอนนี้งานประสบความสำเร็จแบบขั้นสุดทั้งเรื่องหมอหลวง
หรือว่าเรื่องที่ผ่านมาอย่างเรื่องคือเธอ
ก็ทำให้มาริโอนี่นะได้รับงานคู่กับยายาในวันนี้
บอกว่านอกจากแฟนคลับจะฟินแล้ว

แล้วก็ฟินกับการรับงานคู่ยายาครั้งนี้
จะเป็นใครไปฟังมาริโอตอบคำถามกันเลยค่ะ

เขารอวันนี้ผมกับยายาจะออกอีเวนต์ด้วยกัน
เขาชอบละครคือเธอมาก

บางทีเจอคนแขกคนอินเดียอย่างนี้

แล้วก็ดีใจด้วยที่เขาชอบละครไทย
Hey you you from the Bad Romeo เขาบอก

สรุปก็คือว่าคนที่ชื่นชอบ

แต่เอาจริงงานนี้มาริโอมาออกงาน

เดี๋ยวณเดชน์ก็ห่วงอีกแล้ว
เขาเป็นเพื่อนซีกันไม่มีอะไรหรอกนะฮะ

ไม่ชมว่าพี่โอ้หล่อแล้วไม่พูดแล้วนะ

เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาหล่อทุกวันอยู่แล้ว

ที่ณเดชน์เนี่ยหวงหรือไม่หวง
โชว์ได้หรือยังไงตกลงยาย่าน่ะห่วงพี่ณเดชน์ไหมถ้าพี่ณเดชน์เขาจะโช
ซิกโพงซิกแพคให้พี่แจ๊คดูเป็นขวัญ
ตาอีกนะฮะ ยาย่าบอกว่าเอาอย่างนี้นะคะใช้คำว่าห่วงดีกว่า ขอหน่อย
บางครั้งที่ฝ่ายชายไปวิ่งออกกำลังกาย
เอาจริงพี่แบร์เนี่ยเสื้อก็ไม่ใส่

อยากจะให้พี่ณเดชน์ใส่เสื้อบ้างดีกว่า

เข้าใจคือเป็นห่วงภาพลักษณ์ของหวานใจนั่นเอง

ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ทำเอาสาวยายาตาลุกว้าวเลย

ยายาจะเขินขนาดไหนไปดูอาการของยายากันเลยค่ะ
เขาพูดอย่างนั้นเลยเหรอ?
เยี่ยมเลยพี่ สู้ๆนะ
ทุกครั้งที่พี่ไปทำงาน พี่ ย่าส่งกำลังใจให้
เราเป็นคู่ที่แฟร์มากค่ะ
ยังไงอนาคตเราจูงมือเราไปด้วยกันแน่นอนค่ะ
ไม่ได้แบบปล่อยให้เขาทำเองทุกอย่าง น่ารักไหมเมื่อกี้ยาย่าพยายามจะหุบยิ้มเพราะว่าแบบเขินมากเพราะว่ารู้ว่าทุกบาททุกสตางค์ต่อจากนี้ที่พี่ณเดชน์ทำ
น่ารักไหมตอนนี้ยาพยายามจะหุบยิ้มเพราะว่าเขินมาก
นี่อาจจะมีลูกวิ่งเล่นเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเอออันนี้คิดคิดแทนณเดชน์แล้วนะ อยาก ให้เขาแต่ง เร็วๆ คู่เนี้ย ใช่ คิดแทนเขาไปไกลแล้วนะ แต่ก็เอา จริงๆนะเราเห็นมาตั้งแต่เขาสมัยแบบเป็นเพื่อนกันเป็นคู่ จิ้นเป็น คู่รักแล้วเนี่ยเขาเตรียมวางอนาคตไว้แล้วว่า ค่ะอืม เออ ใช่ ส่วนเรานะ สู้ๆนะพี่ณ เดชน์เออบอก
ก็รอดูผู้ชายถอดเสื้อต่อไปเรื่อย